รายใหม่รวมถึงยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่
ติดตามกันทุกวันเลยนะครับแต่ว่าท่านที่ติดตามข่าวเนี่ยท่านต้องช่วยกันด้วย
ไม่ประมาทกาดไม่ตกอันนี้เราย้ำเตือนกันบ่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานมีผู้เสียชีวิตสองราย

ก็เป็นรายที่ หนึ่งร้อย กับรายที่ หนึ่งร้อย
ก็คือเป็นพระรูปหนึ่งแล้วก็เป็นหญิงสูงอายุอีกคนหนึ่ง
แต่ทีนี้มันมีเหตุที่บุรีรำ
เพราะว่ามีผู้ที่เข้ารับการรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลบุรีรำปรากฏว่าเสียชีวิต

ดังนั้นก็ต้องจับตามองว่าผู้เสียชีวิตที่บุรีรำเนี่ย
จะกลายเป็นยอดใหม่ของผู้เสียชีวิตที่สบคจะแถลงวันนี้
ถือว่าเป็นรายที่หนึ่งร้อยสองหรือไม่
นะครับนี่แหละครับหน่วยกู้ภัยสองเมืองอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
นำศพของนายธวัฒน์วัยห้าสิบหกปีที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เข้าชาปนกิจที่เมนวัดโคกสะอาดตำบลปังกูในทันทีเลยนะครับ
คือเสียชีวิตเมื่อวานชาปนกิจทันทีเมื่อวานนี้
โดยมีญาติมาร่วมงานศพไม่ถึงสิบคนนะครับ
โดยนางขวัญใจภรรยาของผู้เสียชีวิตได้เปิดเผยไทม์ไลน์ของสามีนะครับ
บอกว่าสามีทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ
แล้วก็เดินทางกลับบ้านที่ตำบลปังกูที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

จากนั้นนะครับสามีก็รายงานตัวกับอสมในพื้นที่
เพราะถือว่าเป็นคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงไงคุณนะ

ทีนี้ครับวันที่แปดถึงวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
สามีพักอยู่ในบ้าน
วันที่ สิบสาม เมษายนสามีเริ่มมีอาการไอแล้วก็ซื้อยากินเอง
พอวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบหกเมษายนก็พักรักษาตัวอยู่ในบ้าน
วันที่สิบเจ็ดเมษายนช่วงเย็นมีอาการเหนื่อยเพลีย
ก็เลยไปหาหมอที่คลินิกจนสองทุ่มครึ่ง
มีอาการเหนื่อยเพลียหนักหายใจติดขัด
ทีนี้ครอบครัวก็ต้องแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า สายด่วนของการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ
ให้นำรถมารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประโคนชัย
ระหว่างทางนะครับสามีมีอาการหัวใจหยุดเต้น
ส่งตัวถึงโรงพยาบาลตอนห้าทุ่มของวันที่สิบเจ็ดเมษายน
ตรวจรับผิดเทสนะครับตอนนั้นก็ต้องรอผลตรวจเหมือนกัน
แต่ก็รักษาคนไข้อย่างเต็มที่
ตอนนั้นผลยังไม่ออกมาไงว่าเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
พอผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงแหละผลพบว่าผู้ชายรายนี้
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าและเสียชีวิตเที่ยงคืนครึ่ง
ก้าวเข้าสู่วันที่ สิบแปด เมษายน
แล้วก็ทีนี้ก็ต้องรีบทำการชาปนกิจทันทีนะครับ
ล่าสุดมีผลตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าของนางขวัญใจภรรยาของผู้ตาย
ก็พบติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประโคนชัย
เจ้าหน้าที่รถฉุกเฉินที่สัมผัสกับผู้ป่วยแล้วก็ผู้ตายเนี่ย
จำนวน สามสิบ กว่าคนก็ถือว่าเป็นผู้ที่เสี่ยงมากเช่นกัน
เพราะว่าไม่ได้รับประวัติผู้ป่วยจากอสมมาก่อน
เนื่องจากตัวผู้ป่วยเองก็ปกปิดข้อมูลไว้
ทำให้ไม่ได้มีการป้องกันอย่างมิดชิดขณะที่ไปรับตัว
ทีนี้ต้องกักตัวกันเหมือนกัน ใช่ค่ะ
เสียบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปพอสมควรเหมือนกัน

เนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำก็เลยสั่งปิดหมู่บ้านโคกสะอาด
ที่หมู่แปดตำบลปังกูเนี่ยสิบสี่วัน
คือกลัวไงคะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ไหม
แล้วก็เลยห้ามไม่ให้มีการเข้าออกหมู่บ้านโดยเด็ดขาด
ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนอันนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเลยนะคะ